คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมรู้จักใบพลูสองหางไหมคะ

ใช่ค่ะก็เป็นใบพลูที่ตรงปลายมันจะแยกเป็นสองแฉกแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ย

นี่หน้าตาแบบนี้เขาว่ากันว่ายิ่งกว่าจิ้งจกสองหางอีกนะ

เขาว่ากันว่าหายาก
นี่นะคะหน้าตาของใบพลูสองหางนะคะเป็นเครื่องรางของชาวล้านนา
ช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมและโชคลาภ
ที่มิ้วมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังวันนี้ก็เพราะว่า
มีแม่ค้าสาวท่านหนึ่งที่พยาว
เขาบอกว่าควานหาพลูสองหางมาห้าปีกว่า

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
บ้านใหม่ไพรสนตำบลเจดีคำอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
นางธัญพรธนเดชธิติพัฒน์หรือคุณแหม่มนะคะ
อายุสี่สิบห้าปีเธอคือผู้ครอบครองใบพลูสองหาง
มีอยู่ห้าใบนำมาให้ทีมข่าวของเราดู
บอกว่าเธอปลูกต้นพลูเอาไว้ข้างบ้านสิบกว่าปี
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านหลังเนี้ยจนเข้าสู่ปีที่ห้า
อธิษฐานกับต้นพลูต้นนี้ทุกวันเลยนะคะ
ขอให้ได้ใบพลูสองหางเพื่อความเป็นสิริมงคล
จะได้นำมาเป็นเครื่องรางติดตัวให้โชคให้ลาบเมตตามหานิยม
เธอบอกว่าเธอเชื่อและศรัทธาในเรื่องของใบพลูสองหางมาก
เป็นสิ่งมงคล ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ค่ะ
ครับ เธอบอกว่าเธอถูกฉลกกับเลขห้า
เลขที่บ้านก็คือเลขที่ห้าสิบห้า จนเจ็ดมิถุนายนครบห้าปีที่มาอยู่บ้านหลังนี้
ใบพลูสองหางมีเลยสามใบ อืม
วันถัดมาแปดมิถุนายนเจอใบพลูสองหางอีกหนึ่งใบรวมเป็นสี่
เธอเลยอธิษฐานต่อขอให้ได้ห้า
ขอให้ได้ห้าใบเธอถูกฉลกกับเลขห้า
สิบห้ามิถุนายนเจอใบพลูสองหางใบที่ห้า
สมคำอธิษฐานแล้วคุณผู้ชมคะ
เจอใบที่ห้าในวันที่สิบห้าอืม

ถือเป็นเลขมงคลของเธอและเธออายุสี่สิบห้า
โอ้โห
ด้านค้าขายนะคะแล้วก็พกติดตัวไว้มีโชคลาภ
ถ้าคนชอบเล่นหวยเล่นเบอร์ก็อธิษฐานเอาอะค่ะ
ก็ค้าขายนี่ก็ พ่อค้าแม่ค้า หรือนักร้องนักการพูดที่ เขาต้องการไว้บู
เนี่ยค่ะก็เป็นความเชื่อของเธอแล้วก็อาจจะเป็นความเชื่อของใครหลาย
คนเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นเครื่องลางเสริมเสน่หมตามหานิยม
พกติดตัวจะเป็นที่รักใคร่ชอบพอของคนที่พบเห็นบางคนก็นำไปลงอัคระค่ะเนี่ยเขาก็ปิดทองใช่ไหมคะ
ก็จะเพิ่มความขลังขึ้นไปอีกอุ้ยแบบนี้ก็ได้นะคะพี่อุ๋ย
ใครที่แอบชอบใครอะค่ะ ทำไมฮะ
เขียนชื่อลงในใบพลูสองแฉก
แล้วพับใส่ยันหนีบแล้วเก็บไว้ใต้หมอน
ใต้ที่นอนสวดบริกรรมคาถาทุกคืน เหรอ
เจ้าของชื่อนั้นน่ะจะมาหลงรักเรา เหรอ

ไม่ต้องไปจงไปจีบอะไรเลยเหรอ เขาบอกจะหลงรักสุดหัวใจ
จนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น

แต่คุณธัญพรนะคะเขาบอกว่าเป็นความเชื่อของเขาอะนะ
ที่เขารอมาห้าปีก็เพราะว่าปลูกต้นพลู
แล้วอยากให้ได้ใบพลูสองแฉกนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปหาในเว็บไซต์ดูว่าเอ๊ะมันหายากไหม
มิ้วก็ลองเปิดดูเหมือนกันพี่อุ๋ย หางใบพลูสองหางเนี่ย
ใช่มิ้วก็ลองเปิดดู เผื่อจะใส่ชื่อใครลงไป อย่ามาล้อเล่น
มันต้องปลูกนะกว่าจะงอกกว่าจะ
ออกใบอะไรออกมา ก็มีขายเพียบเลยพี่อุ๋ย
ทีมข่าวของเราลองหาดูค่ะมีการโพสต์ขายเต็มเลยคุณผู้ชม

ราคาก็ใบละเก้าสิบเก้าไปจนถึงใบละ
บาทนะคะออนไลน์ก็มีแต่ปลูกเองอาจจะรอนานหน่อย

อย่าไปสั่งซื้อผิดใบก็แล้วกัน